แต่อยากให้แห่มาดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่า
กระบองเพชรค่ะใครเลี้ยงอยู่ไหมคะ
เชื่อเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะต้องสนอกสนใจมากว่า
ทำไมกระบองเพชรต้นนี้ราคาถึงสี่แสนห้าหมื่นบาท

ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
พูดจริงเลยว่าราคาสี่แสนห้าหมื่นบาท

แต่ต้องบอกว่าความนิยมการเลี้ยงกระบองเพชรเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าความแปลกความน่ารักของมันก็เห็นแบบนี้ใช่ไหม
ต้นมีดอกอย่างนี้สวยงามจริง
แล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับการมอบต้นกระบองเพชรเป็นของขวัญด้วย
ความหมายคือเหมือนกับว่าให้ผู้รับอายุยืนนั่นเอง
ทำให้วงการการเลี้ยงกระบองเพชรเติบโตหลายเท่า
พอมีคนเล่นเยอะเลี้ยงเยอะการเพาะพันธุ์การคัดสรรพันธ
มันก็มีมากมายแปลกมากขึ้นแล้วก็มีการตั้งชื่อใหม่ด้วยนะคะ

ใช่คือมันมีความสดใสสีสันสวยงามนะคะแล้วก็มีการดูแลเรียกว่าดูแลเป็นอย่างดี
ถ้าเกิดดูแลดีนะมันจะออกมาแบบหลายสีแล้วสวยงามอะ
กระบองเพชรไม่ได้มีสีเขียวอย่างเดียวแล้วนะ
มันมีหลายสีจริงแล้วที่บอกนะคุณผู้ชมว่า
ไอ้สี่แสนห้าเนี่ยมันสวยมากจนกระทั่งว่า
เขานำมาประมูลเจ้าของเปิดประมูลโอ้โหมีคนมาเสนอราคามากมาย
สุดท้ายจบที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ต้นไหนต้นไหนนี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่ดูมันยังไม่ใช่นะ
ต้นไหนเนี่ยเข้าไปดูในกรุ๊ปนี้ ต้นที่ว่านี้คุณผู้ชมขนาดสิบเซนติเมตรขึ้นไป
หลายคนมาคอมเมนต์นะโดยเฉพาะคนที่เขาชื่นชอบ
มาบอกโอ้โหดูสิสวยอะน้องไม่เคยเห็นลักษณะแบบสีหลากหลายขนาดนี้
เหมือนระบายสีเลยแล้วซูมไปดูใกล้คุณชนะคุณจะเห็นความแตกต่าง
เหลืองเขียวชมพูแดงมันไล่สีกันแบบสม่ำเสมอ
คุณชิสาไอ้สีพวกนี้มันมาเองตามธรรมชาตินะ
ค่ะถูกต้องแล้วเขาก็มีการเลี้ยงดูนะคะในการทำให้สีมันสดใสออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องยินดีกับผู้ที่ประมูลไปได้ด้วยนะคะได้ครอบครองต้นไม้ที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าการเลี้ยงดูเพื่อเพิ่มมูลค่าของกระบองเพชรนะ
ถ้าเห็นอย่างนี้ก็อาจจะได้ไอเดียไปเลี้ยงเพาะขายก็ได้เหมือนกัน
อาจจะไม่ต้องถึงราคานี้แหละแต่มันก็เป็นการสร้างรายได้ได้เหมือนกัน